มาดูคลิปเตือนภัยเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนน
เพราะว่าบางทีเราไปไหนมาไหนอาจจะไม่ชินทาง

เหมือนรถบรรทุกคันนี้นะคะคาดว่าไม่ชินทางเหมือนกัน
แล้วก็หักพวงมาลัยเปลี่ยนเลนกระทันหัน

แต่เคราะห์ดีนะคะคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ

ให้ผู้ชมดูภาพกันไป เอียงแล้วครับ เอียงไปเอียงมา เลยค่ะ
จนกระทั่งเจ้ายักษ์ใหญ่ตัวนี้หงายท้องแล้วนะฮะ
บอกว่าเป็นภาพอุบัติเหตุของรถสิบล้อที่เสียหลัก
หงายท้องขณะที่เปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วก็ระบุข้อความว่าใช้ถนนเส้นสุวินทวงระวังกันด้วย
เนื่องจากมีการทำถนนตลอดทาง
ในคลิปขับรถตามมาอยู่ดีสงสัยคนขับไม่ชินเส้นทางนะคะ
ก็จะเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถสิบล้อนะคะ

ระหว่างนั้นรถสิบล้อก็ได้หักหลบเพื่อเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ทันใดนั้นเสียหลักรถพลิกหงายท้อง
หลังจากนั้นค่ะชายที่ใส่เสื้อสีเขียว
คาดว่าน่าจะเป็นคนขับก็รีบออกมาจากรถด้านหน้าที่กระจกรถแตก
เพราะดีนะคะที่คนขับนั้นบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
โดยรถที่ตามมาด้านหลังนี่นะคะก็หยุดรถ
เพื่อไปช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บ
สาเหตุก็คาดว่าคนขับน่าจะไม่ชินทาง
เพราะว่าตลอดเส้นทางจะเห็นว่ามีการเกาะสร้างตลอดทางเดินเลยนะคะ
ตลอดเส้นทางที่มีการสัญจรนี่นะคะ
รถทั้งสองก็จอดช่วยเหลือผู้ขับรถต่อไปค่ะ